และร่วมกิจกรรมภายในงานกันอย่างคับข้าง
ได้ดึงซุปเปอร์สตาร์หญิงอันดับหนึ่งอ้ำพัชราภา มาเป็น brand ambassador
และได้เผยโฉมภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่ที่เธอเป็นผู้นำแสดงภายในงานครั้งนี้อีกด้วย
เราดูพฤติกรรมของผู้บริโภค ตอนนี้พฤติกรรมผู้บริโภคที่ดื่มกาแฟเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ
เราเลยต้องการให้บริษัทมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อตอบสนองกับผู้บริโภคกลุ่มนี้
ผู้บริโภคส่วนมากนึกถึงแบรนด์เราเป็นแบรนด์พรีเมียม แต่เราต้องการ premium mass
ดังนั้นคุณอ้ำตอบโจทย์ตรงนี้เพราะว่าเธอเป็นพรีเมียมแต่แมส
ก็เลยเลือกคุณอ้ำพัชราภามาร่วมงานกับเรา

กลิ่นหอมและรสชาติค่ะหอมมาก
ตอนถ่ายนี่ก็ดื่มทั้งวัน
ค่ะ กระโดดได้ทั้งวันเลย
ใช่ค่ะ มีพลังสดชื่นอย่างนี้ค่ะ